ตามกันต่อนะคะสำหรับคดีของคุณแตงโมค่ะ
เพราะว่าแม้เวลาจะล่วงเลยมาสามเดือนกว่าแล้ว
แต่มีข้อมูลมีเรื่องราวให้ติดตามทุกวัน
ล่าสุดก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องที่คุณแม่ของคุณแตงโมคุณแม่พนิดาเนี่ย
ตัดสินใจบอกว่าแม่จะไม่เดินหน้าฟ้องร้องในเรื่องของการฆาตกรรมแล้ว
แม้ว่าก่อนอันนี้คุณแม่จะออกมาบอกมั่นใจเลยว่าเชื่อว่าคุณแตงโมถูกฆาตกรรมนะคะ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปคุยกับอดีตทนายแม่
ก็คือทนายเดชานะคะเพราะอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันมีข้อมูลมันมีเรื่องราวอะไรทำไมคุณแม่ถึงเลือกตัดสินใจแบบนี้ค่ะ
นายเดชากิติวิทยานันท์หรือว่าทนายเดชาอดีตทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนะคะ
ก็พูดคุยกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีบอกว่า หลังจากที่คุณแม่ออกมาประกาศว่าจะไม่ฟ้องคดีฆาตกรรมต่อเนี่ย
ทนายเดชาเชื่อเลยว่าคงเป็นเพราะว่าแม่อาจจะปรึกษากับทนายคนอื่นด้วย
เหนือไปจากสสเต้แล้วก็นายอัจฉริยะ ว่าถ้าหากว่าฟ้องฆาตกรรมแล้วไม่มีหลักฐานเพียงพอเนี่ย
ยกเว้นมีการทำศัตยาบันหรือว่าลงลายมืออักษรกันเลย
ว่าเป็นคนยุโยงส่งเสริมให้ฟ้องคดีหรือเป็นโจทย์ร่วมนะคะ
ซึ่งธนายเดชาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะแม่เห็นแล้วว่า
ไม่มีหลักฐานที่จะสื่อหรือว่าส่อไปทางฆาตกรรมหรือเปล่า
ก็เลยทำให้แม่ตัดสินใจที่จะไม่ฟ้องเรื่องนี้ต่อ

ทีนี้พอถามว่าพอแม่ออกมาประกาศแบบนี้แล้วเนี่ย
ทนายเดชามองว่าจะมีการฟ้องตรงจากคุณอัจฉริยะหรือสสเต้ไหม
ทนายเดชาบอกว่าเอาหัวเป็นประกันเลยนะ
ผมว่าไม่ฟ้องเพราะถ้าหากมีคลิปเป็นฆาตกรรมจริง
ทางฝั่งนั้นน่าจะเปิดออกมาให้ดูกันนานแล้ว
คุยนักคุยหนาว่ามีหลักฐานสุดท้ายก็ไม่มี มันก็จะกลายเป็นแบบที่ผมบอกนะเป็นคณะตลกเป็นมวยล้มต้มคนดูเป็นเรื่องโจ๊กอะเหมือนหนังฟอร์มยักษ์อะ นะพอเปิดตัวออกมาปรากฏว่าไงคลิปไม่มี หลักฐานไม่มีรู้เลยนะ ไลฟ์สดเนี่ยนายอัจฉริยะพูดเลยนะ ผมรู้แล้วรู้แล้วใครเป็นคนฆ่า นะใครเป็นคนเอามีดกรีดเลือดไหลหมดผักตกเรือสุดท้ายกลายเป็น นะเรื่องตลกเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงเลยนะครับ
ส่วนเหตุผลที่คิดว่าทำไมคุณแม่ถึงเปลี่ยนใจไม่ฟ้องต่อเรื่องฆาตกรรมเนี่ย
นายเดชาบอกว่าจากประสบการณ์ที่เคยทำงานร่วมกับแม่นะ
คนที่มีผลต่อการตัดสินใจของแม่มากที่สุดเนี่ยคือบังแจ๊กค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยแม่ไว้ใจบังแจ๊กมาก
แล้วก็มีอิทธิพลต่อทุกการตัดสินใจของคุณแม่มากที่สุด
โดยหลังจากที่อายการสั่งฟ้องคดีสัปดาห์หน้า

อาจจะเริ่มจากการไปเปิดประเด็นอื่นให้คนลืมประเด็นคุณแตงโมหรือเปล่า
และสุดท้ายประเด็นของคุณแตงโมก็อาจจะถูกลืม
ไปจากนายอัจฉริยะแล้วก็สสเต้ซึ่งทนายเดชาเขาก็ฝากความห่วงใยถึงคุณแม่คุณแตงโมนะคะ วันนี้เราก็เลยติดต่อไปคุยกับสสเต้ซะหน่อยสิคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะสสเต้หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลสสเต้ก็บอกนะคะว่าวันนี้ทางพรรคและนายอัจฉริยะเนี่ย
มีความเห็นไม่ตรงกันค่ะ
เพราะตัวเขารวมถึงคนในทีมอีกจำนวนนึง
ไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคุณอัจฉริยะ

กระทำโดยเจตนาให้ผู้อื่นถูกฆ่าถึงแก่ความตาย
และมาตราสองแปดเก้าฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โดยตัวสสเต้และคณะรวมถึงคุณแม่คุณแตงโม
มีความเห็นตรงกันที่จะฟ้องเริ่มจากมาตรา สองเก้า
คือผู้ใดไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายค่ะ
ยืนยันว่าทีมที่ปรึกษากฎหมายของคดีคุณแตงโม
ที่คุณเต้ตั้งมาก่อนหน้านี้ยังไม่แตกกันถูกไหมคะ
ไม่ได้แตกเพียงแต่ว่า มันมันต้องประชุมเป็นองค์คณะใช่ป่ะ
แม่ยังยืนยันเดินหน้าฟ้องต่อแต่เพียงแค่เริ่มจาก สองเก้าศูนย์ ก่อน

ส่วนหลังจากนี้เนี่ยยังจะทำงานร่วมกันได้ไหมคะกับคุณอัจฉริยะ
ก็ทำงานร่วมกันได้ครับทำงานร่วมกันได้
แต่ว่าพี่อัจฉริยะในในมุมที่ ท่านมองว่าท่านมองว่าให้ฟ้องสองแปดเก้าเลยอะ
แต่อีกสองทีมไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงส่วนใหญ่
ระบอบประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่ก็ให้ฟ้องสอง
ศูนย์ก่อน นี่นะคะ พลิกไปพลิกมาทุกวันเลยเนอะ
ไม่รู้ตอนแรกเขาก็ไปในทิศทางเดียวกันดี
แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มจะไม่ค่อยมีความเห็นที่ตรงกันสักเท่าไหร่
ทีมข่าวบอกว่าได้รับรายงานข่าวจากแหล่งข่าวระดับสูง
บอกว่าทนายของคุณปอมีการติดต่อไปยังบุคคลนึง
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคุณแม่คุณแตงโมโทรมาทวงถาม
เรื่องเงินค่าชดเชยเกือบทุกวัน
ซึ่งทางทนายความเนี่ยก็มีการระบุชัดเจนถึงข้อตกลงในการชดเชยค่าเสียหาย
ว่าถ้าแม่ยังไม่หยุดเชื่อคำหลอกลวงจากทีมที่ปรึกษากฎหมายที่ทำงานด้วย
ก็จะไม่มีการชดเชยใดทั้งนั้น
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าอันนี้ก็คือได้ยินได้รายงานมาจากแหล่งข่าว
แต่ก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
จริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนั่นแหละ

ว่าตอนนี้คุณแม่น่าจะไว้ใจบังแจ๊กที่สุดใช่ไหม

เดี๋ยวดูว่าบางแจ๊กคิดยังไงกับเรื่องฟ้องไม่ฟ้อง

ตอนนี้เป็นคลิปเสียงที่บอกว่า
เบิร์ตแฟนคุณตังโมเนี่ย
เปิดเผยออกมาแล้วว่ามีการรับงานครับ

คุณผู้ชมฮะแล้วเขาไม่พอใจในจุดนี้ด้วย

โพสต์คลิปเสียงบทสนทนาที่อ้างว่า
เป็นการพูดคุยกับคุณเบิร์ตเทคนิค
หรือว่าแฟนของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ

โดยระบุข้อความบรรยายคลิปบอกว่า
ไหนมึงบอกไม่มีการรับงาน

แล้วทำไมโมต้องไปเตรียมตัว

คือที่โมไปเนี่ยเหมือนโมอะ ให้กติกชวนโมไปเพื่อไปโปรโมทเรือลำเนี้ย แต่โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์

วันนี้ฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปเลย

แล้วก็หลักฐานต่างที่โพสต์อยู่ช่วงนี้

ติดต่อพูดคุยกับเบิร์ตแฟนของคุณตังโม

เนื่องจากต้องการสอบถามข้อที่จริงต่าง

เขาไม่ได้นิ่งอยู่เฉยนะ
นะฮะหรือหลายคนสงสัยว่าเออ

เบิร์ตเนี่ยพยายามทำทุกอย่าง
เพื่อให้คุณแตงโมได้รับความเป็นธรรม

เคลื่อนไหวให้ได้เห็นอย่างแน่นอน
ข้อมูลต่างที่กู้มาได้เนี่ย
เป็นหลักฐานที่ทำให้เห็นว่า

เพื่อคุณตังโมอย่างสสเต้คุณอัจฉริยะ
หรือแม้แต่คุณแม่ที่ดูเหมือนตอนนี้

ไม่มีการแตกแยกอะไรกันนะ
เขาเนี่ยยังติดต่อคุยกับคนเหล่านี้อยู่

หากยังไม่มีหลักฐานที่จะนำไปสู่การฆาตกรรม

มีความผิดนะอ้อมันก็สอดคล้อง

คุณผู้ชม แล้วก็ฝากถึงใน
ถึงสสเต้ด้วยนะครับ
เราก็เอาเอาคลิปเสียงที่เราคุยกับเขาไว้เนี่ย

แต่ว่าทีนี้มันโดนด่าเยอะเกิน เราก็เลยปล่อยคลิปเสียงว่าให้รับรู้ว่าเขาไม่อยู่นิ่งๆ
มันไม่มีใครแตกแยกแต่เรื่องที่เราอะไม่ฟ้องฆาตกรรม
อันนี้ตัวผมเป็นคนบอกคุณแม่เองว่าเราไม่ฟ้อง กว่าจะดูหลักฐานอัจฉริยะชัดเจน
เพราะว่าที่ผ่านมาอัจฉริยะยังไม่เคยเปิดเผยหลักฐานให้ใครดูเลย คุณแม่ก็ยังไม่ได้ดูเลย
แต่เขาแค่อยากให้คุณแม่พูดว่าดูแล้วแต่คุณแม่ ความจริงแล้วคุณแม่ยังไม่ได้ดูเลย
ค่ะแจ็คก็เลยบอกคุณแม่ว่าให้นัดอัจฉริยะทั้งสสเต้ วันที่สิบสี่
ให้เขาเปิดหลักฐานให้คุณคุณแม่ดูชัดเจนว่าเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่ใช่ไปในทางที่ฆาตกรรมเนี่ยเราไม่ฟ้องฆาตกรรม
ก็ดูเหมือนแบบจะเป็นทิศทางนั้นจริงนะเพราะบางแจ๊กก็คอยเตือนคุณแม่อยู่
คุณแม่ก็ดูเหมือนจะทำตามทิศทางที่บางแจ๊กเตือนซะด้วยนะครับ
ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
พลิกไปพลิกมาทุกวันเลย นะครับจริงๆค่ะ